เอามาดูกันต่อนะคะบอกว่าเลยบอกเลยข่าวนี้ต้องบอกอย่างนี้นะคะ
สองนางเอกดังเขาไปทำพิธีสืบชะ
ตา สาธุนี่คุณอยู่วัดมากช่วงนี้
คุณผู้ชมค่ะยุคนี้ซุปตาเขาก็ต้องทำพิธี
นี่สองนางเอกดังนะคะเปรี้ยวทัศนียากับพรีมและนิดาละมิลาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพิ่งเข้าพิธีเสริมความมงคลไปหมาดค่ะ
คืออย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะเขาไปกันสี่คนค่ะ
มีโมมนชนกนะคะบัวนารินทิพย์เปรี้ยวทัศนียา

ซึ่งยกกวนไปทำบุญเข้าวิธีสืบชะตาค่ะ

เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่แพร่ผู้จัดการส่วนตัวของเธอนี่แหละค่ะ
โดยพิธีนี้นะคะเสริมความเป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะ
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีข้อร้ายต่างออกไปค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะน้องทอปัดทอใจของเรานะคะก็ไปเจอสองสาวค่ะ
เขาได้ถามไทยนะคะว่าเออไปร่วมพิธีเนี่ยมา

จริงนะคะทำตัวผมคล้ายเลยน้องพรีมกับน้องเปรี้ยวเนี่ยค่ะ
ว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะพิธีมันมีความสิริมงคลเป็นอย่างไร
ค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าโอ้โหอบอุ่นใจไม่น้อยเลยค่ะพี่ ส่วนตัวทั้งสองนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบเดินสาย
ทำบุญบ่อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็นับถือแล้วก็มี

มีอธิษฐานอะไรบ้างในทางในระหว่างอยู่แล้วค่ะ
อยู่แล้วแต่ว่าหลักก็คือเป็นการแบบ
ก็ทำสมาธิให้จิตเรานิ่งแล้วก็เหมือนรับพรหลวงพ่อ
ก็จะเป็นขอเรื่องงานค่ะแล้วก็ขอให้เหมือนแบบ
สิ่งที่มันไม่ดีที่มันที่มันทำให้จิตใจเราแบบหม่นหมองหรือแบบบรรทอนอะไรอย่างนี้
ขอให้แบบออกไปจากชีวิตเราทำให้จิตใจเราแบบสงบมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แค่ถ้าเกิดว่าได้เราคงจะรู้เองว่าอันเนี้ยเออที่เราขอมาได้นะ เอาละค่ะสองนางเอกดัง รวม พิธี สืบชะตา ยังไม่หยุดสวยทำไมอะ เจอแจ็คกะ ลีนได้สาระสี่ค่ะ หือทำไมคะไม่ทำข่าวบ่อยไงเอ อ ค่ะ อืม ไป วัดบ่อย ช่วงเนี้ย เออ เออ ก็จะอินหน่อย ช่วง นี้ ดาราหลายคนเขาร่วมพิธีสืบชะตากันเยอะเลยนะช่วงนี้นะ ค่ะ